คุณผู้ชมมาดูรุ่นจิ๋วกันบ้างดีกว่านะคะ
อย่างน้องมะลิพาขวัญสหวงลูกสาวของพี่ปอทฤษฎี
เราติดตามน้องมาเนี่ยตั้งเป็นเจ้าหนูสามจุกนะฮะ
หลายคนก็บอกว่าอุ๊ยหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู
คงจะได้เข้าวงการสักวันหนึ่งนะฮะ
แต่ตอนนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
ว่าน้องมะลิเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นตัวจริงนะคะ
เพราะว่าอะไรตอนนี้น้องเป็นดารานะจ๊ะ
ตีบทนางเอกตอนเด็กได้กระจุยเลยค่ะ
นางเอกของเรื่องก็คือคุณปรางกัณรันนั่นเอง
ไม่ว่าจะเป็นฉากดราม่าน้ำตาแบบอุ๊ยดีดนิ้วปุ๊บ

โดยเฉพาะซีนที่ต้องเข้าคู่กับน้องเจ้าคุณ
น้องเจ้าคุณเนี่ยก็เล่นเป็นพระเอกตอนเด็กก็คือฟินธนพัฒน์นั่นเองนะ
บอกเลยว่าเคมีดีงามเล่นกันได้เล่นกันดี
น้องมะลิเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐตั้งแต่วันบวงสวงละครค่ะ
บอกว่าหนูนี่นะอยากเป็นนักแสดงตามรอยคุณพ่อปอกับคุณแม่โบค่ะ
อยากจะเก่งเหมือนทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
และในระหว่างการถ่ายทำถามว่ามะลิเหนื่อยไหมลูก
ลี่บอกว่าเหนื่อยค่ะแต่ว่าพร้อมสู้
วันแรกที่ละครออนแอร์คุณผู้ชมน้องบอกว่าน้องนั่งดูกับคุณแม่
พูดเลยว่าตอนเด็กนี้นะจ๊ะก็สวยมากนะคะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์น่ารักของน้องมะลิกับน้องเจ้าคุณกันหน่อยค่ะ
หนูเป็นดาราตอนเด็กอะค่ะ ใช่

หนูก็ดีใจมากที่เขารับหนู

ใครใครตลกกว่ากันคะในกอง

เห็นไหมเจ้าคุณตลก ดูเขินเหรอคะ

คือพี่แจ๊คถามมะลิแหละว่าหนูเขินเหรอ

น้องเจ้าคุณชิงตอบก่อนว่าเจ้าคุณเขิน คือด้วย

เพราะน้องอ่านบทแล้วพอเข้าฉากคือร้องไห้เป็นร้องไห้

เล่นแบบเนี่ยดูดิแววตรงแววตาคือแบบว่าอินกับบทละครอะ

มากเลยแล้วเห็นว่าเวลาอยู่กองนะเขาแบ่งเวลาด้วยนะ
ช่วงพักกองอ่านบทแล้วก็ทำการบ้านที่โรงเรียนด้วย